จะได้เฮก็ได้คุณผู้ชมค่ะแหมไหนไหนก็ไหนล่ะโหงหักศอกสุดท้ายแล้ววันนี้เราจัดตัวเลขมาให้คุณผู้ชมแบบจุกจุกกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะตามพี่มดดำคชาพาไปขอตัวเลขกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคือก่อนหน้านี้พี่มดดำเนี่ยพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเราเดินทางไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่โหงพรมปัญญาที่สู่สาร
ถ่ายคลิปเลขรถตู้ป้ายแดงที่พี่มดดำนั่งมาเอาจริงๆนะก่อนหน้านี้เคยมีคนถูกรางวัลมาแล้วนะกับป้ายแดงรถตู้ของพี่มดดำ แหมสายบุญสายมูจะไม่ให้ตามได้ยังไงแล้วเนาะ ใช่ใช่
คุณผู้ชมเนาะไม่รอช้าเปิดกันเลยปังๆเลขทะเบียนเนี่ยค่ะตามที่เห็นเลยวอแหวนสองเจ็ดหนึ่งศูนย์
อ่าเอาล่ะคุณผู้ชมเลขนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ ไปค่ะไปต่อกันที่ลูกสาวพญานาคเจ้าประจำ
ธัญญากับลาล่าอาสยามเขาไลฟ์สดเมื่อวันก่อนใช่ไหมเจ้าตัวเนี่ย
เมาส์กับแฟนคลับที่เข้ามาดูไลฟ์เปิดเลขหูวัวให้ดูกันเลย
ซึ่งเป็นเลขที่พี่ลาล่าเขาบอกว่าเขาชอบมากเลยนะ นั่นก็คือเลขสองสามหกสามแปด ค่ะ อื
ธัญญาย้ำสามตัวเลยนะว่าหกสามแปดอ่าแล้วสองสาวเนี่ยก็จัดแจงขีดตารางใดๆนะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมพร้อมกับบอกว่ากลับหัวกลับหางเอาได้เลยนะ
ขอเน้นเออเขาบอกว่าขอเน้นเลขอะไรรู้ไหม
คุณผู้ชมเห็นไหมที่เขากาดอกจันทร์เอาไว้งวดที่แล้วเนี่ยนะน้องธัญญา
เลขที่เขากากบาทเอาไว้เนี่ยออก เออแถมยังใบ้ต่ออีกนะว่าหกเก้าตัวเดียวกัน
โอ้โห อาศัยดวงล้วนแล้วไหมเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน
ส่วนนักร้องหนุ่มคนนี้ค่ะสิงโตนำโชคขอเปิดเลขลอตเตอรี่ที่เขาซื้อมา
ตามนี้เลยคุณผู้ชมค่ะศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด แปดโอ้โหตองแปดเลยนะ
แล้วก็หกสามเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งอุ๊ย อันนี้สวยนะ
เออจะว่าไปก็เลขคับคล้ายคับคากับทะเบียนรถใหม่ป้ายแดง
เจ้าตัวเนี่ยซื้อเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อคุณแม่
เลขทะเบียนรถก็เนี่ยค่ะกไก่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าอืม
ซึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยบางคนเขาเล็งเลขท้ายเอ๊หรือว่าพี่สิงโตเนี่ยเขาเล็งเลขหน้าหรือเปล่า
อะลุ้นกันเอานะคะว่า รถคันนี้จะนำโชคนำลาบมาให้แฟนคลับไหมนะ
ส่วนหนูน้อยคนนี้ค่ะน้องลียาน้องลียาเป็นใคร
น้องลียาก็คือลูกสาวบุญธรรมของดีเจเช้าค่ะ
ดีเจเช้าเนี่ยเขาพาน้องลียาไปไหว้ทาเวสุวรรณน้องก็ล้วงหายนำโชค
ได้เลขปิงปองมาคุณผู้ชมดูนะฟึบลูกแรกอ่า
เลขอะไรเนาะขอดูหน่อย ฟึบ ลูกที่สอง อ่า ค่ะ
ออกมาแล้วนะคุณผู้ชมค่ะสามสี่เก้านี่
บางคนเขาบอกว่าเลขเก้าก็คือเลขหกแล้วแต่นะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่เจ้าประจำเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่อ๋อมสกาวใจกับน้องกระดิ่ง
แม่มาให้โชคอีกแล้วค่ะ ชัดไหม วันนี้ชัดไปเปล่า
เลขหกหรือเลขเก้าอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะ
ส่วนอีกตัวเนี่ยคือเลขห้าส่วนที่ซุกซ่อนอยู่นะ
คุณผู้ชมจริงเนี่ยมันอาจจะไม่เด่นมาก
แต่มันมีอยู่นะ เขาบอกว่ามันมีอยู่เพราะว่ากระดิ่งเนี่ยเขาบอกว่า ตรงไหนสองเลข
บังบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้มันมีอีกหลายตัวเลขเลยแล้วแต่คนดวงดี
ถ้าดูจากตรงนี้คนสายตาสั้นมองไม่เห็น
สายตายาวก็มองไม่เห็นคนสายตาปกติก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
จากดวงดีแล้วตาต้องดีด้วยนะ ใช่เพราะฉะนั้นเข้าไปดูในไอจีเขาจะดีกว่า
สรุปรวมซิตั้งแต่ข่าวแรกมาเนี่ยเลขอะไรบ้างน้องเขียนมาแล้ว เออ
ข่าวแรกหกห้าสี่แล้วก็สองสี่อุ้ยเลขสี่มา
ข่าวที่สองเนี่ยคุณขวัญอ่าน
ข่าวที่สามเยอะมากคุณผู้ชมค่ะ สองเจ็ดหนึ่งศูนย์ สามแปด สามสี่เก้า และ
ไม่หวั่นไม่ไหวไม่หวั่นไม่ไหว
วิจารณญาณในการรับชม
เป็นว่าคุณผู้ชมซื้อเลขอะไรก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ